ส่วนที่ตรังนะครับมีคนร้ายซุ่มใช้ปืนลูกซองยาว ยิงใส่ ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งอายุหกสิบสองปีตอนที่กรีดยางพาราอยู่ในสวนยางพารา แล้วเขาวิ่งหนีตายไปนะฮะสุดท้าย ไปล้มสิ้นใจอยู่ที่ริมถนนนะครับ ตอนนี้มุ่งปมไปที่เรื่องความขัดแย้งกับคนในพื้นที่หรือไม่ก็ปมชู้สาวนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืด
แล้วก็ไปเจอหมอนรองกระสุนลูกซองจำนวนหนึ่งชิ้นนะฮะที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเที่ยงคืนเศษที่ผ่านมา
หลวงไข่หรือว่านายสมจิตนะฮะกรีดยางพาราอยู่ในสวนยางพารา
มีคนร้ายซึ่งยังไม่ทราบจำนวนนะครับคาดว่ามาดักซุ่มอยู่นะฮะ
มาซุ่มรออยู่นะครับโดยอาศัยความมืดนะฮะอยู่แถวคนต้นปามน้ำมันที่อยู่ติดกัน
ห่างจากจุดที่หลวงไข่กำลังกรีดยางพาราสักห้าเมตร
จังหวะที่หลวงไข่กำลังก้มกรีดยางพาราคนร้าย ใช้ปืนลูกซองยิงใส่หนึ่งนัด
จากนั้นหลวงไข่ก็คงรู้ตัวว่าถูกยิง ก็เลยวิ่งหนีไปนะฮะ
ก็วิ่งไปได้แค่สักห้าสิบเมตรนะครับถ้าวัดจากรอยเลือดที่เจอในสวนยางพารา
ก็ไปล้มฟุบแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่ริมถนน จนกระทั่งมีคนมาเจอศพเมื่อช่วงเช้าวันนี้ ค่ะ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ส่วนคนร้ายคาดว่าหลังจากก่อเหตุแล้ว
ก็คงจะเดินหลบหนีไปท่ามกลางความมืดนะฮะ
คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตามความคืบหน้านะฮะ ในที่เกิดเหตุ ยังมีกองเลือดอยู่นะครับ
สภาพพื้นที่ถ้าเป็นช่วง ดึกดึกมืดมืดกลางคืนนี่มืดมากนะฮะ
แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยสวนปามกับสวนยางพารา
สลับกับบ้านเรือนของชาวบ้าน
ยังมีรอยหยดเลือดตามทางนะครับ
สันนิษฐานว่าหลวงไข่น่าจะกำลังก้มกรีดยางพาราอยู่ที่ต้นยาง
ซึ่งเป็นต้นยางแถวริมถนน
มีน้ำยางมีรอยกรีดยางที่ยังใหม่อยู่นะครับแล้วหลวงไข่ก็ถูกยิง
ก็วิ่งหนีตายไปที่ถนนนะฮะคาดว่าจะวิ่งไปพยายามจะกลับบ้านตัวเองฮะ
ซึ่งห่างไปเจ็ดร้อยเมตรนะฮะที่บ้านกับจุดที่กรีดยาง
แต่สุดท้ายไปล้มฟุบอยู่ริมถนนวิ่งมาได้แค่ห้าสิบเมตร
เสียชีวิตอยู่ที่ถนนนะฮะญาติของหลวงไข่ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าหลวงไข่ออกจากบ้านมาเมื่อคืนนี้ประมาณห้าทุ่ม
ก็ไปรับจ้างกรีดยางพารานะฮะปกติหลวงไข่จะอยู่บ้านกับภรรยาสองคนนะครับ
ญาติยืนยันว่าเมื่อคืนนี้ภรรยาของหลวงไข่ที่อยู่บ้าน
ไม่ได้ยินเสียงปืนอะไรเลยนะครับเพราะได้ยินเสียงถ้าได้ยินถ้าได้ยินเสียงนะ
ภรรยาผู้ตายคงวิ่งออกไปดูสามีแล้ว ส่วนเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับปมชู้สาวนั้น
ยังไม่มีใครยืนยันนะฮะไม่มีใครให้ข้อมูลเรื่องนี้นะครับ
ชาวบ้านใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดช่วงตีหนึ่ง
แต่ไม่ได้ออกไปดูกันคิดว่าเป็นเสียงปืนยิงสัตว์ส่องสัตว์
จนกระทั่งช่วงเช้าเนี่ยมีคนไปเจอหลวงไข่นอนเสียชีวิตอยู่ริมถนน
ก็เลยรีบมาแจ้งภรรยาให้ออกไปดูนะฮะทีแรกเขายังคิดว่าเป็นลมเป็นแรงกันหรือเปล่า
ค่ะ สุดท้ายถูกยิงเสียชีวิต นี่ท้องที่สพห้วยยอดนะครับ
จังหวัดตรังนะครับตำรวจตั้งปมการก่อเหตุไว้สองประเด็นนะครับ
ก็คือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวกับคนในพื้นที่หรือไม่ก็ปมชู้สาวนะครับ
เนื่องจากหลวงไข่เองก็มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของความเจ้าชู้อยู่นะฮะ
ส่วนนิสัยส่วนตัวทุกคนยืนยันว่าเป็นคนดีนะครับไม่เคยมีปัญหาบาดหมางกับใคร
เป็นที่รักของเพื่อนบ้านแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจลงพื้นที่แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไป แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เบาะแสนะครับ
แล้วก็เชิญคนในครอบครัวทั้งภรรยาลูกสาวบุคคลใกล้ชิดต่างมาสอบปากคำแล้ว
เพื่อหาชนวนเหตุแล้วก็คนร้ายที่ก่อเหตุนะครับ
ศพของหลวงไข่ตอนนี้ส่งไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับ
เดี๋ยวรอการผ่าชนะสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะส่งมอบให้กับญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป